เรื่องของคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจรายชื่อประกาศออกมาเรียบร้อยแล้ว
คนนะคะนำโดยพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์
ยังคงมีเสียงคัดค้านนะคะสำหรับตัวผู้ที่จะมาทำหน้าที่
คณะกรรมการปฏิรูปตำรวจอยู่นะคะ
นอกจากนี้ค่ะวันนี้นายกรัฐมนตรีเตรียมเชิญ
คณะกรรมการทั้ง สามสิบหก คนมาหารือพูดคุยถึงการทำงานหลังจากนี้ไปค่ะ
ผลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเปิดเผยนะคะ
บอกว่าวันนี้ผลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
ได้เชิญคณะกรรมการปฏิรูปตำรวจทั้ง สามสิบหก คน
ที่มีพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นประธาน
มาประชุมพูดคุยค่ะเพื่อหาแนวทางการปฏิรูปตำรวจ
โดยเฉพาะการทำงานด้านสืบสวนสอบสวนและนิติวิทยาศาสตร์
ร่วมกับอายการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งก็เชื่อว่าจะนำแนวคิดของสปทและสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาพิจารณา
เพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนโดยพร้อมรับฟังความคิดเห็นของประชาชนทุกด้านด้วยนะคะ
โดยยืนยันจะปฏิรูปทำแบบค่อยเป็นค่อยไป และจะเสร็จตามกรอบเวลา เก้า เดือน
เดือนก็คือสิ้นสุดการปฏิรูป หก เมษายนปีหน้านะคะ
พลเอกประวิทย์กล่าวด้วยว่าอาจมีโอกาสเพิ่มจำนวนคณะกรรมการ แต่ว่าคงไม่เปลี่ยนแปลงคนเดิม
แม้จะมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงการนำกลุ่มคนรุ่นเก่ามาปฏิรูปตำรวจ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของนายกรัฐมนตรีที่ได้ตั้งคณะกรรมการชุดนี้มา
ด้านพลเอกบุญสร้างเนียมประดิษฐ์นะคะตอนนี้ยังไม่ได้พูดถึงข้อมูลใดๆออกมาเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน
บอกสั้นแค่นี้เลยบอกว่าขอเวลาหนึ่งสัปดาห์แล้วจะแถลงเรื่องราวทั้งหมดเกี่ยวกับคณะกรรมการชุดนี้และ
และแนวทางการทำงานที่อาคารรัฐสภาค่ะ
ก่อนหน้านี้พลเอกบุญสร้างก็บอกอยู่แล้วนะว่าต้องรอที่จะคุยกับผู้บริหารรอกับคุยกับนายกรัฐมนตรีก่อนนะครับ
ส่วนประเด็นความคิดเห็นเกี่ยวกับคณะกรรมการทั้ง สามสิบหก คนนี้นะคะ ก็มีความคิดเห็นออกมาจากหลายฝ่ายค่ะ
นายมีชัยฤชุพันธ์ก่อนนะคะเป็นประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
กล่าวถึงแนวทางการปฏิรูปตำรวจค่ะ
บอกว่าคณะกรรมการชุดนี้รัฐธรรมนูญมีเจตนารมณ์ให้ตำรวจทำหน้าที่และเติบโตตามผลงาน
ซึ่งคณะกรรมการต้องพิจารณาว่าจะทำอย่างไรให้เกิดผลนะคะ
ด้านนายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นะคะได้แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้เหมือนกันบอกว่า
ต้องให้โอกาสพลเอกบุญสร้างมาทำงานนะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าองค์ประกอบกรรมการ
ที่มีตำรวจอยู่ค่อนข้างมากสิบห้าคนนี้นะคะ
ทำให้หลายคนกังวลว่าจะปกป้องสภาพที่เป็นอยู่
และไม่ว่าเสนออะไรก็จะกลายเป็นการเพิ่มอำนาจ
รวมศูนย์อำนาจขึ้นไม่สอดคล้องกับการปฏิรูปค่ะ
คือนายอภิษฎบอกว่าไม่ได้ติดใจว่าใครจะมาเป็นประธาน
จะเป็นตำรวจเป็นทหารก็ตามไม่ติดใจเรื่องนี้
แต่ติดใจเรื่องของการรวมศูนย์อำนาจหรือเปล่านะครับ
เช่นเดียวกับนายสุริยสัยกตะศิลาผู้อำนวยการสถาบันปฏิรูปประเทศ
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีนะคะบอกว่า
คณะกรรมการมีลักษณะทวิภาคีมากเกินไป
ก็คือดูมีหลายฝ่ายมากเกินไป

บางคนขวางการปฏิรูปตำรวจด้วยซ้ำ
ก็คือเป็นการพิจารณาจากความคิดเห็นไปก่อนหน้านี้
ขณะที่ผู้ทรงคุณวุฒิยังไม่ครอบคลุมภาคประชาสังคม
และภาคประชาชนที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิต
จึงเป็นห่วงกรอบที่จะเดินไปข้างหน้า
อาจจะเป็นอุปสรรคสำคัญในการปฏิรูป
ทำให้สุดท้ายไม่สามารถทำตามความคาดหวังของสังคมได้
ก็คือนายสุริยสัยอยากจะให้เพิ่มภาคส่วนของประชาชนเข้าไป
เพราะว่าประชาชนกับตำรวจนี่มีส่วนเกี่ยวข้องกันโดยตรง
ครับส่วนเมื่อวานมีความคืบหน้าคดีของอาจารย์สังสิทธิ์ด้วยนะ
อาจารย์สังสิทธิ์พิริยรังสรรค์สมาชิกสภาขับเคลื่อนการปฏิรูปประเทศ
พร้อมด้วยพันธุ์ตำรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร
เป็นอดีตเจรตำรวจเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาหมินประมาท
สำนักงานตำรวจแห่งชาติที่สนลุมพินี
ในกรณีที่เคยร่วมอภิปรายในเวทีเสวนา
ที่มีชื่อว่าตำรวจไทยมีไว้ทำไม
โดยมีนายวิทยาแก้วพระใด นายถาวรเสเนียม และนายสุริยสัย

แสดงความคิดเห็นด้วยเหตุและก็ผลไม่ได้มีอคติ
หรือต้องการทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสื่อมเสียชื่อเสียงค่ะ